เมื่อคืนนี้กลางดึกเลยนายกเศรษฐา
ทวิต เอ็กซ์ อะไร เอ็กซ์ อะไร
บอกว่าได้รับคำยืนยันจากกระทรวงการต่างประเทศแล้ว นะครับ ค่ะ
ว่ากลุ่มฮามาสปล่อยตัวประกันคนไทย สิบสอง คนแล้วครับ
คุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวนี้ฮะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี

กลางดึกที่ผ่านมาบอกว่าได้รับการยืนยัน
จากฝ่ายความมั่นคงและกระทรวงการต่างประเทศ

ตัวประกันคนไทยชาวไทยสิบสองคน

คือมันไปสอดคล้องกับเฟซบุ๊คของกระทรวงการต่างประเทศ

คนไทยสิบสองคนได้รับการปล่อยตัว
ข้ามเข้ามาในอิสราเอล
ผ่านช่องผ่านแดนราฟา

ที่ฐานทัพอากาศฮัตเซริม

แต่ทั้งสิบสองคนเนี่ยจะถูกส่งไป

โดยเจ้าหน้าที่สถานเอกอักราชทูต

ของทีมแพทย์พยาบาลดูเลยว่าเจ็บป่วย

ห้ามพบกับบุคคลภายนอกเป็นเวลาอย่างน้อยสี่สิบแปดชั่วโมง
คุณผู้ชมไปดูวินาทีนี้ ไปดูวินาทีนี้
เป็นวินาทีที่ตัวประกันชุดแรก ยี่สิบห้า คนนะ
เข้าสู่ดินแดนของอิสราเอลคุณผู้ชม
มันเป็นวินาทีแห่งอิสรภาพ
มันเป็นวินาทีนี่นี่รถรถรถบัสมาแล้วเนี่ยเนี่ยฮะ

ไม่สามารถจะจะอธิบายได้ นี่แหละครับแต่รถบัสมาแล้วเออ

มีการเจรจาหยุดยิงชั่วคราวสี่วัน
นุษยธรรมเข้าไปในกาซ่าด้วยนะครับ
เอากลับมาที่แอปพลิเคชัน X แต่คราวนี้ไป
ดูที่แอปพลิเคชัน X ของคนที่ชื่อว่าไทยอาร์มฟรอส
โอ้คนนี้คนนี้คนนี้ก็โพสต์คลิปจากสื่อต่างประเทศนะ
เป็นภาพนี่หน่วยกาชาติครับนี่นี่สัญลักษณ์กาชาติ
หน่วยกาชาติสากลพาตัวประกันยี่สิบห้าคน

นี่แล้วเป็นชาวไทยสิบสองคนอยู่ในนั้นอยู่ในนั้นนะ
ออกจากกาซ่าไปยังจุดผ่านแดนราฟาเข้าสู่ประเทศอียิปต์
แลกกับนักโทษชาวปาเลสไตน์เขาบอกว่าแลกกันเนี่ย
คือนักโทษชาวปาเลสไตน์ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
ในระหว่างการหยุดยิงสี่วันนี่แหละนะครับ
ซึ่งจะมีการปล่อยตัวประกันเพิ่มอีก
คุณผู้ชมนะเราต้องติดตามนะนะครับ
ขณะที่กองทัพอิสราเอลก็แถลงว่าตัวประกันทั้งหมดข้ามมายังอิสราเอล
และอยู่ในความดูแลของกองทัพอิสราเอลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ส่วนช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ที่บ้านของนายคมกริชชมบัว
นี่ที่สุรินทร์นะนี่แหละครับคือเขาก็ถูกจับไปเป็นตัวประกัน
กลุ่มแรกหรือที่ฮามาสเข้ามาโจมตีอิสราเอลน่ะ
พ่อแม่ของคมกริจนะนะคือเห็นข่าวปล่อยตัวประกันดีใจแล้ว
ดีใจแล้วนะครับหลังจากรู้ข่าวนี้
แล้วก็มีความหวังเนี่ยไอ้คมกริจลูกฉันเนี่ย
น่าจะอยู่ในกลุ่มนี้แล้วล่ะใช่ไหมพ่อใช่ไหมแม่
รู้สึกดีใจครับ ที่ว่ามีการ หยุดยิง ครับ อ๋อที่ผ่านมาที่ผ่านมานอนไม่หลับ
เกือบสองเดือนแล้วใช่ไหม ครับเกือบสองเดือนแล้วเป็นกังวลเพราะลูก
เรื่องลูกคาดหวังว่าน่าจะมีชื่อคนไทยติดมาด้วยมั้งครับ

วนไปทุกที่ครับชาวบ้านเราก็แทบจะทุกที่ครับ
บนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณตายาย
คุณตายาย นี่คุณพ่อนี่นี่คุณพ่อนี่คุณแม่นั่งหลัง
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะคือบอกว่า คมกิจลูกกลับมานะ

พ่อกับแม่บนเอาไว้ให้ลูกปลอดภัยขอให้เป็นอย่างนั้นครับ